พี่เบิร์ดคุณขวัญนะ จำได้ไหมบิ๊กปั๊ดผบตรเคยบอกไว้ ว่า ค่ะ อ่าค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะ ถ้านิ้วไหนเสียเนี่ยตัดทิ้ง ก็ตัดทิ้งไปสิ
ทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งไปครับดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถมากับเมียเมียท้องเลยนะ
แล้วก็มีลูกอีกคนนึงมาเจอรถตำรวจปาดหน้าแบบนี้ครับ
พอดูใกล้สพทรายขาวที่จังหวัดกระบี่
เหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นมาเดือนนึงแล้วนะ
ปรากฏว่าตำรวจไม่ติดต่อมาเลย เงียบกริบมาเลย ครับ
เขาเลยต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ครับ
โดนปาดแบบกระชั้นชิดเลยครับ
เหตุเกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมแถวห้าแยกเหนือคลองจังหวัดกระบี่
คุณสาริวัตรเนี่ยเป็นชาวบ้านตะบนทรายขาวก็เป็นคนขับรถ
แล้วก็เป็นคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เล่าแบบนี้ว่า
วันนั้นเนี่ยเขาขับรถพาเมียที่กำลังตั้งคันอยู่

นั่งรถมาจะไปทำธุระในตัวเมืองกระบี่
หลังจากออกจากไฟแดงมารถตำรวจคันนี้เลย
ซึ่งออกมาจากถนนฝั่งซ้ายขับขึ้นมา
เทียบกับรถของเขาครับที่ขับอยู่เลนขวา
แล้วรถตำรวจเปิดไฟเลี้ยวนะแต่เปิดไฟเลี้ยวแบบกระชั้นสุดครับ

วิทย์จะเฉียวกับรถเขาไปนิดเดียว
พอเขาไปดูท้ายกระบะเขียนสพทรายขาว
อ้าว ตำรวจพื้นที่เดียวกันกับบ้านเขาเลยนี่หว่า
เขาเลยจะขับตามไปตามไปจะไปต่อว่าที่ทำไม
พี่ตำรวจพี่มาขับแบบนี้ล่ะมันอันตรายกับชาวบ้านนะ
พอขับขึ้นไปประกบด้านข้าง
คนขับรถซึ่งเป็นตำรวจครับ

ค่อยลดกระจกลงมา
ชี้หน้าเมียเขา

พี่สริวัตรพยายามจะขับไปปาดหน้าอีกที

ให้ลงมาเคลียร์กันมาคุยกันแต่รถตำรวจขับแซงขึ้นไปอีกแล้วก็ขับหนีไปเลย
เหตุการณ์ผ่านมาเดือนเศษยังไม่มีการติดต่อมาจากตำรวจเพื่อมาขอโทษ
แต่อย่างใดคุณสริวัตรก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์
ไม่อยากให้ไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับชาวบ้านคนอื่นอีกนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมฮะถ้าหากว่าตำรวจสภ.ทรายขาวเห็น
คลิปนี้แล้วถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นมาเดือนนึงแล้วนะแล้วทางตำรวจอยากจะชี้แจง
ไทยรัฐทีวีเปิดช่องทางให้ชี้ให้ชี้แจงได้นะครับ ค่ะ